เรียกว่าจัดเต็มตั้งแต่ข่าวแรกเลยค่ะคุณผู้ชม

เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่าล่าสุดค่ะ

เธอมาแจกความสดใสกับคลิปนี้คุณผู้ชม

เดียวโอ้โหยอดวิวตอนนี้จะสิบจะหนึ่งล้านแล้ว
จะเป็นยังไงสดใสขนาดไหนไปชมเลยค่ะ
ใจแล้วว่าทำไมหนาวดิฉันโฟกัสกางเกงอย่างเดียวเลย
แต่ไม่ได้จริงนะคะเพราะว่าสเต็ปแต้วนี่เขาเป๊ะจริง
บีไลท์นะคะแปลเป็นภาษาไทยก็บอกว่าวันสุดท้ายของการกักตัวก็จะประมาณนี้แหละคุณผู้ชมค่ะ ใช่นะคะ สดใสเลย
แล้วคุณแต้วเนี่ยก็แท็กไปหาคุณเฟรมนะคะผู้จัดการที่ตอนนี้ก็คือรักษาตัวอยู่
ก็ติดโควิดนะคะโดยเขียนข้อความบอกว่าเจรอดแล้วเฟรมเอ้ยหายเร็วนะคนเก่งนะคะ
แล้วก็บอกไปถึงแฟนคลับทุกคนด้วยนะคะว่าพรุ่งนี้ซึ่งก็หมายถึงวันนี้แหละคุณผู้ชมเขาเริ่มทำงานแล้วล่ะนะเอค่ะ
แต่ก็ต้องกาดอย่าตกกันด้วยนะคะทุกคนคือน้องแต้วเขาฝากความห่วงใยมาถึงทุกคนด้วยนะคะ ใช่ค่ะ

คือคอนเทนต์ส่วนหนึ่งเนี่ยมาจากแต้วแบบ

ตอนนี้นะคะคนวิวไปประมาณเก้าแสน
ละอีกนิดนึงจะล้านแล้วคุณผู้ชมเผลอแป๊บเดียวอะสิบเจ็ดชั่วโมงอะค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้นะคะก็เตรียมรับเลยล่ะค่ะ
แล้วที่แต้วบอกว่ารอดเนี่ยนะคะก็คือ

ซึ่งนับไปนับมาก็ถือว่าครบสิบสี่วัน
แต้วเจอกับผู้จัดการส่วนตัวคุณเฟรมนั่นเองค่ะ

ผลตรวจก็ออกมานี่โชว์หน้าจอเลยค่ะ

ต่อซ้ายตรงหาแม่นิดนะคะคุณแม่ของน้องแต้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
สอบถามถึงเรื่องนี้แหละค่ะคุณแม่บอกว่า

เพื่อความสบายใจของตัวแต้วเองแล้วก็ทีมงานด้วย

แต้วและคุณแม่ก็ดูแลตัวเองอย่างดีมาก
หน้ากากตลอดเวลาเพื่อออกเวลาไปข้างนอกนะคะ
ดูแลตัวเองแล้วก็รับผิดชอบสังคมด้วยนะคะก็ถือว่า
สุดยอดจริงนะคะเป็นการรับผิดชอบ
ทั้งตัวเองแล้วก็สังคมด้วยอย่างที่น้องแต้วบอกไป

บายใจก็ลุยงานกันต่อได้คุณผู้ชมค่ะ